เรื่องของคุณเนี่ยบอกว่าใครผิดใครถูกไม่รู้
เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันให้คุณผู้ชมส่งข้อความพูดคุยกับเราสามคน
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเรื่องของคุณครูไปกล้อนผมเด็กนักเรียน

ฉันมีประสบการณ์บ่อยมากเลย ทำไมคะ?
เคยโดนคุณครูตัดผมจากผมยาวนี่นะ
โดนขึ้นมาถึงติ่งหู ไม่อยากไปโรงเรียนเลยคุณผู้ชม

อายมากอายเพื่อนด้วยเพราะว่าโดนต่อหน้าเพื่อน
เนี่ยแล้วคุณรู้ไหมอย่างที่คุณเชอรี่เล่า
เรื่องนี้จะคล้ายกันน้องนักเรียนอายเพื่อนเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมลองไปดูหน่อยเพราะว่ามีผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่ง
เขาโพสต์โพสต์คลิปนี้นี่เป็นช็อตจังหวะตัดเลยค่ะ
กำลังตัดกำลังกล้นแล้วเวลาตัดคุณ
คือครูอะไม่ได้มีตัดทรงดีๆหรอกพูดตรงๆเหอะนะ
เราพูดกันจริง แบบกระหล่อมกระแห ล่มอะ คือ ตัดให้แหว่งแหว่งเพื่อให้น้องไปตัดให้มันสั้นกว่าเดิม
แต่คุณรู้ไหมเวลาไปแก้มันไม่ได้ง่าย

และน้องก็จะอายอย่างนี้ทั้งวัน ใช่อยู่ทั้งวัน

ใช่ เนี่ยคุณผู้ชมคะมีคนไปโพสต์คลิปนี้แล้วตั้งคำถามแบบนี้

มันสมควรแล้วหรือแฮชแท็กโรงเรียนเขียวเหลืองแห่งหนึ่งในขอนแก่นค่ะ
นี่แหละค่ะเพราะว่าเป็นภาพของครูคนหนึ่ง
ค่อยเดินไปตัดผมกล้อนผมเด็กนักเรียนชาย
ที่ไว้ทรงผมผิดระเบียบนะคะ
เนี่ยอะเดี๋ยวกลับมาดูเพราะว่ามีน้องนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่ง
โดนกล้อนผมจนเหมือนเด็กคนหนึ่งโดน
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกว่า

ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปดูกันหน่อยที่อำเภอชนบทนะคะ
คือไปพูดคุยกับนักเรียนชายชั้นมสองเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
น้องเล่าแบบนี้พี่เช้าวันพุธที่ผ่านมานี่แหละ
ตัวผมมากับเพื่อนมาสายก็เลยแยกถูกแยกออกไปทำโทษอยู่ริมสนาม
อย่างภาพที่เห็นนั่นแหละตอนนั้นก็มีคุณครูท่านหนึ่งเดินถือกันไกลมา
แล้วมาตัดผมมามาตัดผมของผมเนี่ยกับเพื่อนๆหกคน
แล้วดันมีเพื่อนผู้หญิงคนนึงโดนตัดผมด้วย
แต่ด้วยความที่เพื่อนผู้หญิงคนนี้เขามีลักษณะแบบห้าวหน่อยอะเนอะ
ผมเขาก็สั้นกลายเป็นครูก็ไปตัดจนเหมือนเด็กผู้ชายไปเลย
น้องบอกโอ้โหครูตัดผมรองทรงสูงด้านหน้าเนี่ยจ

แล้วน้องบอกว่าถ้าครูเห็นว่ามันไม่ถูกระเบียบ
ทำไมไม่มาบอกดีเพราะพวกผมก็พร้อมทำตามกฎ
แต่ทำแบบนี้ยอมรับเลยผมอายเพื่อนนะ

วันนั้นขาดเรียนไปสองวิชากลับมาบ้านเล่าให้แม่ฟัง
วันรุ่งขึ้นไม่กล้าไปเรียนเลยขอหยุดเรียนอีกหนึ่งวันเพราะว่าอาย
ทีนี้ทางด้านของผู้อำนวยการโรงเรียนชนบทศึกษาค่ะ
นายชัยสิทธิ์ผาจันทร์ท่านออกมาชี้แจงแล้วนะคะผอ.
บอกว่าโรงเรียนจริงให้อิสระกับการไว้ทรงผมนักเรียนอยู่แล้วนะ
ทั้งหญิงหรือว่าชายแต่นักเรียนหญิงเนี่ย
คนนึงที่ถูกเอ่ยอ้างถึงว่ามีลักษณะห้าวๆในคลิป
เป็นไปได้ว่าครูอาจจะแยกแยะไม่ออก
เพราะน้องทรงผมคล้ายผู้ชายก็เลยกล้อนผมจนผมน้องเป็นทรงผู้ชายไปเลย
เบื้องต้นให้ครูที่ตัดผมน้องเนี่ยมาทำหนังสือชี้แจงแล้วนะคะ
ย้ำว่าที่ผ่านมาโรงเรียนกำชับเรื่องของการห้ามกล้อนผมนักเรียนมาโดยตลอดอยู่แล้วค่ะ
ขณะที่โรงเรียนในกรุงเทพก็นะคะเขาบอกว่าโรงเรียนในกรุงเทพมหานคร
มีการทวิตเตอร์เนี่ยทวิตเตอร์กันแบบนี้แฮชแท็ก

ออะโพสต์ภาพนักเรียนหญิงยืนอยู่กลางแดดที่ลานของโรงเรียน
เขียนข้อความระบุเอาไว้ว่าโรงเรียนอะบังคับตรวจผมนักเรียน
ให้นักเรียนปล่อยผมและมาเข้าแถวเรียงกันกลางแจ้ง
เดี๋ยวจะมีครูเดินตรวจว่านักเรียนคนไหนไว้ผมยาวเกินห้านิ้ว

มีการตรวจเล็บตรวจการแต่งหน้าตรวจว่านักเรียนใส่เสื้อซับมาด้วยหรือเปล่า
ภาพนี้มันกลายเป็นดราม่าไงคุณเพราะข้อความของมันด้วย

มองว่าการให้น้องยืนตากแดดเป็นการทรมานเด็ก
แล้วหลายคนก็บอกว่าโอ้โหแล้วแดดตอนเช้าตอนเข้าแถวเนี่ย
มันทำให้ถึงขั้นเป็นลมเป็นแรงกันได้เลยนะ

ถ้าเถียงกันก็คงจะไม่จบเพราะว่าฝั่งฝากฝั่งหนึ่งก็บอกว่า
ยุคนี้สมัยนี้จะไว้ผมสั้นผมยาว
เขาก็เรียนดีเรียนได้เหมือนกัน

ถ้าเกิดว่าคุณทำได้อนาคตต่อไปคุณก็อยู่ในสังคมได้เหมือนกัน
แล้วแต่มุมมองอะไรแบบนี้แล้วแต่มุมมองนะฮะก็ลองดู